บอกว่าไปส่งลูกที่โรงเรียนเองดีกว่า

แล้วก็ข่าวนี้ที่เกิดเหตุ
คือเกิดเหตุในช่วงเวลาที่ถือว่าคนพลุกพ่าน

ซึ่งตรงนั้นตลาดทั้งนั้นคนพลุกพ่านท่าเรือทั้งนั้นนะครับ
ค่ะมาดูรายละเอียดกันหน่อยก็เป็นคุณแม่นะคะวัยสี่สิบปี
พาลูกสาวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษามหกมาแจ้งความ
ที่สถานีตำรวจภูทรนนทบุรีค่ะ
ก็แจ้งความบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมา
พาลูกเนี่ยนะคะขึ้นเรือโดยสารเรือข้ามฝากจากบางศรี
จากบางศรีเมืองฝั่งบางศรีเมืองเนี่ยนะคะ
ตอนหกโมงครึ่งช่วงหกโมงครึ่งตอนเช้า
คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยเป็นไลน์
เป็นไลน์นะคะที่ผู้สื่อข่าวได้รับข้อความมา
แชร์กันมาในกลุ่มของครูนักเรียนโรงเรียนสตรีนนทบุรี
ถนนพิบูลสงคราม ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมือง ครับ

นายธนสิทธิ์สิริวรธรรมผู้อำนวยการโรงเรียน
เขาส่งข้อความเตือนค่ะ
เป็นข้อความเตือนภัยเข้ามาในไลน์กลุ่ม
ให้ครูทุกคนทราบว่ามีเหตุการณ์ที่ต้องช่วยกันระวัง
แล้วก็ดูแลนักเรียนเพื่อป้องกันอันตรายด้วย
ใจความก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า
ช่วงเช้าวันศุกร์สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
นักเรียนหญิงมหกคนหนึ่งเดินทางมาโรงเรียน
ก็โดยสารเรือมาลงที่ท่าน้ำนน
แล้วก็ผ่านบริเวณหอนาฬิกาท่าน้ำเมืองนนทบุรี
คือน้องเนี่ยกำลังจะเดินไปขึ้นรถโดยสารเพื่อจะต่อไปโรงเรียน

มาต่อเรือแล้วก็มาต่อรถนะฮะ
วันนั้นเกิดความผิดปกติขึ้น
เพราะมีชายคนร้ายสามคนค่ะ
อยู่ก็ฉุดนักเรียนหญิงคนนี้ขึ้นรถ

น้องเองก็พยายามตะโกนร้องให้คนช่วย
แล้วก็ในที่สุดน้องมีสติมากนะคะ
อาศัยช่วงที่การจราจรเริ่มติดขัด

ก็ตอนที่ถูกฉุดขึ้นไปบนรถนะครับ
คนในรถพูดเพียงแค่ว่าเดี๋ยวจะไปส่งให้ถึงที่
และลักษณะการนั่งในรถก็คือ

ข้างหลังเนี่ยมีอีกสองคน แต่ว่าน้องอะ
บังคับให้ก้มหน้านะครับก้มหน้าไปนะครับแล้วก็พูดแค่นี้แหละ

คนร้ายก็เริ่มที่จะผ่อนคลายนะครับ

และปรากฏว่ารถติดนะครับ

เด็กก็เลยตัดสินใจเปิดประตูรถจะกระโดดหนีออกมา
ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่นานนะคุณ

เพราะคนร้ายเองก็ไม่ให้เด็กลงจากรถยื้อยุดกันไว้
เด็กเปิดประตูรถเสร็จแล้ว
เอาเท้าค้างตรงประตูไว้เพื่อไม่ให้ประตูปิดได้
และสุดท้ายประตูปิดไม่ได้คนร้ายเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ถีบเด็กลงจากรถเลย
เพราะว่าแน่นอนรถต้องเยอะล่ะช่วงนั้น
ช่วงเช้าเป็นช่วงของเวลาเร่งด่วนนะคะคนก็เยอะ
แล้วพอบอกว่ารถติดตรงนั้นถ้าคนข้างรถคันนี้เห็น
เขาก็คงยื้อยุดฉุดกระชากอะไร
และเด็กคนนี้เอาเท้ามาค้างไว้ตรงประตูทำไม
สุดท้ายคนร้ายถีบเด็กลงจากรถเลยเด็กก็เลยปลอดภัย

เพื่อประกาศให้นักเรียนและผู้ปกครองรู้ทั่วกัน
ขณะเดียวกันบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาเมื่อวันเมื่อวานนะคะ

คุณแม่เล่าให้ฟังละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยนะหกโมงครึ่งคุณแม่มีเวลาเลย
ลูกเนี่ยโดยสารเรือข้ามฟากจากบางศรีเมืองขึ้นที่ท่าน้ำนน
เดินทางไปโรงเรียนทีนี้น้องเนี่ยนะคะเดินเข้าทางประตูด้านข้างของสารากลางหลังเก่า
เพราะว่าน้องใช้เป็นทางลัดจะไปขึ้นรถ ครับ ทีนี้พอเดินมาถึงหน้าโรงเรียน
อนุบาลนนทบุรีคุณนี่หน้าโรงเรียนนะ มีรถยนต์ซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าเป็น
โยต้าฟอร์จูเนอร์แต่ว่าตรวจสอบอีกทีนึงแล้วเนี่ย
ชัดเจนเลยเป็นรถมิตซูบิชิสีดำปาเจโร่มาจอดเทียบน้อง
แล้วกระชากน้องขึ้นรถขับออกไปเลยอืม
คนร้ายในรถเนี่ยสามคนสั่งน้องบอกว่าอยู่เฉย
อย่าส่งเสียงร้อง ใช่จากนั้นพอขับไปถึงที่จุดกลับรถสะพานพระรามห้า ก้มหน้าไว้
ถนนพิบูลสงครามก็อย่างที่คุณสืบสกุลเล่าไป
ทุกจุดที่มีการเล่าให้ฟังทั้งน้องเดินผ่านลงจากท่าเรือ
หรือว่าแม้แต่ว่าไปสารากลางเก่าไม่ใช่จุดเปลี่ยวนะ
เป็นจุดที่มีคนพลุกพลาดอย่างที่บอก
จุดที่น้องโดนฉุดขึ้นรถคือหน้าโรงเรียนอนุบาล
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ย่านนท์จะรู้เลยตรงนั้นโอ้โห
ตลาดและคนเยอะยิ่งเช้าแบบนี้คึกคักเลยนะ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเตือนภัยกันจริงค่ะ
ตำรวจตอนนี้เขาก็เลยนำตัวน้องไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็กระจายกำลังกันเลยเพื่อตรวจสอบเส้นทางคนร้าย
ประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
แต่ด้วยความที่เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดราชการ
ก็เลยยังไม่สามารถนำภาพวงจรปิดมาตรวจสอบได้
แต่วันนี้น่าจะได้ภาพทั้งหมดมาตรวจสอบแล้ว
จะได้หาเบาะแสของคนร้ายตามที่มีพยานเห็น

อย่างที่บอกคดีนี้ใช้คำว่าอุกอาจได้เลย

แต่เป็นช่วงเช้าที่มีคนพลุกพลาดมาก

ผู้ปกครองบอกทางผอโรงเรียนเลยนะ
บอกว่าพอเอาเรื่องนี้พูดหน้าเสาทงเถอะ
หลังจากวันเกิดเหตุคือวันที่สิบเก้าเนี่ยนะ
อีกวันหนึ่งก็พูดหน้าเสาทงเลย
แล้วก็ส่งไลน์ข้อความกันแบบนี้ทางโรงเรียนส่งไลน์
แล้วก็ไลน์นี้ก็กระจายไปทั่วแล้วตอนนี้
แน่นอนกระจายไปเตือนเด็กนักเรียนคนอื่นด้วยนะครับ

ไม่ว่าที่นนทบุรีเองหรือว่าที่พื้นที่อื่นด้วยนะครับ